สำหรับกรณีที่กำนันหญิงนักพัฒนาที่หนองคาย

ถูกคนร้ายทำทีเป็นลูกค้า
ขี่มอเตอร์ไซค์เนี่ยค่ะเข้ามาเรียบเคียง

พอเธอเดินเข้าไปจะหยิบของในห้องครัว
ก็เดินตามเข้าไปแล้วก็ยิงเธอจนเสียชีวิตตรงนั้น
ใช่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นหนึ่งกุมภาพันธ์ที่ผ่านมา
ภาพจากกล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้คนร้ายหนึ่งคน
แต่พอจับคนร้ายได้เนี่ยนะห้าคนนะ
เพราะว่าคนที่ก่อเหตุหนึ่งคนในคลิปกล้องวงจรปิดเนี่ย

แต่มันยังมีคนรับงานมีคนจ้างวานอีก
แล้วก็ที่เกิดเป็นเรื่องเป็นราวเมื่อวานนี้คนแชร์กันเยอะเลยนะคะ

พอมือปืนรู้ว่าอ้าวนี่รับอยู่คนเดียว

เพราะว่าวันนี้เนี่ยมีแผนประกอบมีการทำแผนประกอบคำรับสารภาพด้วย

เพราะว่าคนรอดูหน้ากันอยู่เยอะ
เพราะอย่างที่บอกกำนันหญิงนักพัฒนากำนันเตี้ยคนนี้
ชาวบ้านรัก นายธนภูมิพรมมาศค่ะ
ก็คือคนที่รับสารภาพมือปืนนะคะถูกนำตัวมาทำแผนประกอบคำรับสารภาพ
ที่บ้านของนางกันนิกาวงศิริหรือกำนันเตี้ย
เจ้าหน้าที่คุมตัวไปทำแผนที่บ้านเกิดเหตุไปดูเส้นทางการหลบหนี
แล้วก็จุดที่เขาเอารถจักรยานยนต์ไปทิ้งในอ่างเก็บน้ำห้วยสะคลองใหญ่
ชาวบ้านก็มารอดูการทำแผนเยอะค่ะแน่นอนเสียงกลด่าเสียงสาบแช่ง
ได้ยินแทบจะโอ้โหไม่เว้นแต่ละนาทีเลย
รวมถึงยังมีคนพยายามจะกรูเข้ามาทำร้ายผู้ต้องหาด้วยนะคะ
ตำรวจเขาก็เลยต้องพยายามกันเอาไว้เพื่อให้การทำแผนเนี่ย
เสร็จราบรื่นโดยที่ไม่ได้เกิดเหตุชุลมุนขึ้น
ถามมึงหน่อยมีจิตสำนึกไหมมีพ่อมีแม่ไหม
โดยโดย
ประโยชน์นะครับ ประโยชน์ จบแล้วครับจบแล้วครับ
ร่วมมือครับ เข้าใจครับเข้าใจความรู้สึกครับเข้าใจครับ ขออนุญาตนะครับ

ซึ่งทีมสังหารนะคะที่บอกไปว่า

คนนี้เป็นอดีตกำนันในพื้นที่สุราธานี

นายสามารถกับนายสำริทเนี่ยสองคนนี้คือผู้ว่าจ้างนะคะ
ตามที่ขึ้นตามแผนผังตรงนี้เลยคุณผู้ชม หลังจากที่ตกลงกันแล้วว่าจะจัดการกำนันเตี้ย
ก็ติดต่อไปที่นายประสิทธิ์อินเนื่องวัยห้าสิบห้าปีให้รับงานจัดหามือปืน
นายประสิทธิ์ก็ติดต่อไปที่นายธนภูมิมือปืนนี่แหละค่ะบอกว่ามีงานมานะ
ส่วนผู้หญิงเนี่ยค่ะทางขวาล่างพนิดาจุนเต็นเนี่ยเป็น
นายพิเดชวงศิริสามีกำนันเตี้ยรู้ว่าคนจัดหามือปืนมาฆ่าเมียตัวเองอะ คือคนในหมู่บ้านเดียวกันคือคน
คุ้นเคยกันและคือคนที่ไม่เคยโกรธแค้นหรือขุ่นเคืองใจกันเลย

เห็นหน้าค่าตากันอยู่รู้จักกันดี

ส่วนนางสาวสาธิภาลูกสาวกำนันเตี้ยก็บอกว่า
แล้วตอนงานศพแม่ นายประสิทธิ์คนรับงานที่ไปหามือปืนมาฆ่าแม่เธอ
งานด้วยนะกินข้าวในงานศพแม่

มาปกติก็มากินข้าวมาอะไรปกติ

คุยเล่นกับน้าปกติ
ไม่ถึงเลยใช่ไหมว่าจะเป็นคนคนนี้ ไม่คิดเลยด้วยซ้ำ
เพราะว่าเขาจะสนิทกับพ่อกับแม่มากเขาทำขนม
ก็จะเอามาให้แม่ชิมถ้าศพยังอยู่ก็จะให้ขอขมาศพแต่ว่าตอนนี้ก็คือมีแต่รูปเนาะ ใช่ก็อยากให้ขอขมาค่ะ

ทำไมถึงฆ่าเมียผมเท่านั้นเองครับ

จะถามอะไรเขาเอาผู้จ้างวานนะ
เอาผู้จ้างวานเนี่ยนะในลักษณะแบบว่า
ผมรู้จักเนี่ยทำไมถึงทำกับเมียผมแบบนี้ครับ
คุณผู้ชมคะจากการสอบปากคำเนี่ยค่ะ

เขาก่อเหตุกันลักษณะแบบนี้นะคะ

นายธนภูมิกับนางสาวพนิดา

แต่จากภาพในกล้องวงจรปิดมันเป็นสีแดง

ทั้งคู่เขาไปซื้อสีกระป๋อง
สีดำกับสีแดงไปอย่างละกระป๋อง
แล้วตัดสินใจเอาสีแดงพ่นค่ะ

ให้รถดูเป็นสีแดง
กุมภาพันธ์ที่เป็นวันเกิดเหตุนะคะ
นายธนภูมิใช้รถจักรยานยนต์
ขี่โชว์ไปที่ร้านขายน้ำแข็งใสก่อน
แล้วก็มาจอดที่หน้าบ้านกำนันเตี้ย
ทำทีไปขอซื้อเครื่องดื่มชูกำลัง

เขาเป็นร้านขายของชำด้วยนะคะ
กำนันเตี้ยก็เดินออกมาจากห้องครัว

สักพักกำนันเตี้ยเดินกลับเข้าไปในครัว
นายธนภูมิสบโอกาสเดินตามเข้าไปในครัวแบบนี้เลยค่ะ
ห่างจากกำนันเตี้ยประมาณสี่เมตร
แล้วเรียกด้วยนะคะโอ้โหกำนัน

เอาปืนยิงใส่ศีรษะกำนันเตี้ยไปนัดหนึ่ง
จังหวะที่กำลังจะหนีทำปืนลั่นไปอีกนัดหนึ่ง

ไปทิ้งที่สระน้ำในจังหวัดอุดรธานี
ห่างจากบ้านกำนันยี่สิบเอ็ดกิโลนะคะ
หลังจากนั้นขึ้นรถเก่งวีออส
ขับจากจุดที่ทิ้งจักรยานยนต์
ไปถึงแยกน้ำมงอำเภอท่าบ่อจังหวัดน้องคาย
จุดนี้ค่ะ นายประสิทธิ์มารอรับ
จากนั้น นายประสิทธิ์ กับนายธนภูมิมือยิง
ก็ขับรถกันไป ไปหานางสาวพนิดาซึ่งเป็นภรรยาของมือยิง

หลักฐานนะคะที่ทำให้สาวไปถึงตัวทีมสังหาร
ทั้งห้าคนนี้ก็คือ
รถเก๋งที่มือปืนกับภรรยาเนี่ย
ขับไปซื้อรถจักรยานยนต์

รถจักรยานยนต์ที่คนร้ายใช้ก่อเหตุ
สืบจากร้านขายรถจักรยานยนต์ที่คนร้ายซื้อก่อนก่อเหตุ

คิดว่าโอ้โหแนบเนียนแล้วแยบยนต์แล้วพ่นสีรถแล้วจับไม่ได้หรอก

ไล่ย้อนหลังกลับไปเนี่ยมันทิ้งร่องรอยหลักฐานเอาไว้อย่างที่เห็นนี้เลยค่ะ
ก่อนหน้านี้ทีมข่าวของเรา
ไปที่ร้านขายรถจักรยานยนต์
ตามข้อมูลที่คนจดทะเบียนรถในพื้นที่บ้านคำด้วง
เจอกับเจ้าของร้านแล้วก็ให้ข้อมูลนะคะสิบหกมกราคมที่ผ่านมามีลูกค้าขับรถไปจอด
เยื้องกับหน้าร้านไปถามหาอยากจะซื้อรถจักรยานยนต์เก่าราคา ห้าพันห้าร้อย บาท
แล้วก็ต้องซ่อมเบรกอีกสองร้อยบาทก็จ่ายเงินกันเจ้าของร้านก็งง
ถามเลยนะว่าจะซื้อรถเก่าไปทำไมอะทำไมไม่ซื้อรถใหม่ไปใช้
แต่คนร้ายบอกว่าจะเอาไปให้คนในไร่ยางขี่ขึ้นป่าขึ้นเขาในพื้นที่ก็มีป่ายางเยอะเป็นปกติอยู่แล้วอะค่ะ
รถเลยมีรถเก่ารถยังขายบ่ครับมันน้ำมันล้านซ่อมเนาะ

ในป่าในสวนยางขึ้นป่าขึ้นเขา เขาว่าอยากได้รถดี
มูลค่าเนี่ยกว่าสิบสองล้านบาทค่ะที่ตรงนี้หลังจากไปตรวจสอบแล้ว
ปรากฏว่ามันเป็นพื้นที่ป่าสงวนแห่งชาติ มีการตรวจยึดไปตอนปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า
ตามนโยบายของคอสช ซึ่งหลังตรวจยึดแล้วก็จะต้องส่งมอบพื้นที่ให้ผู้นำชุมชน
ก็คือกำนันเตี้ยผู้ตายนี่แหละค่ะให้ไปทำประโยชน์ในการกรีดยาง
แล้วก็ส่งออกขายรายเดือนโดยมีรายได้ไม่ต่ำกว่าเดือนละแสนบาท
ทำให้นายสามารถแล้วก็นายสำริทคนจ้างวานฆ่าเนี่ยเสียผลประโยชน์
นี่ค่ะทีมข่าวเราตามไปดูที่ดินหนึ่งร้อยยี่สิบไร่ที่เป็นชนวนเหตุครั้งนี้ด้วยนะคะ
ปรากฏว่ามีการนำคำสั่งของหน่วยป้องกันรักษาป่าที่นคจุดสอง
ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม
เพื่อให้เจ้าของที่ออกไปตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ได้แจ้งข้อหา
ผู้ก่อเหตุทั้งห้าคนนะคะเป็นข้อหาร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยไตรตรองไว้ก่อน
แล้วก็ได้นำตัวฝากขังศาลจังหวัดน้องคายในวันพรุ่งนี้ค่ะ